คุณผู้ชมฮะจากที่เราเสนอข่าวนะครับว่า
มีถ้ำมองไปแอบส่องหญิง
เพราะว่าไปแอบซ่อนอยู่ในห้องน้ำหญิงเลย
แล้วพอผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ำถ้ามองเนี่ยโอ้โหปีนอย่างนี้เลยคุณ

ผู้หญิงวิ่งออกไปหาแฟนนุ่มที่จอดรถรออยู่
จนแฟนนุ่มของเธอดูสิ

ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้โรคจิตไอ้ถ้ำมอง

แล้วก็โดนแฟนของผู้หญิงทั้งด่าทั้งตบเขาให้นะครับ
ทีนี้ครับมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เนี่ย
ถ้ามองรายนี้ซึ่งเขาปฏิเสธนะ
เขาบอกว่าผมแค่มาล้างหัวในห้องน้ำเองนะฮะ
วิ่งหนีคุณถอดรองเท้าแต่วิ่งหนีข้ามถนนไปนู่นเลย

ในคดีนี้ตำรวจจับกลุ่มถ้ำมองรายนี้ได้
แต่ตอนที่เขาสารภาพกับตำรวจ
เขาสารภาพวกไปวนมางงตอบไม่ตรงคำถาม
คุณผู้ชมไปดูช่วงสารภาพกันนะฮะ ไม่ได้ดูเขาเหรอ อ้าวแล้วเราเดินจากตรงนั้นไป ไม่ได้ดู ผมนอนอยู่ท่าเรือครับคืน
นอนอยู่ท่าเรือครับ สรุปคือจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้

ไม่ได้เลยครับจำไม่ได้ครับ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

ไม่สวมเสื้อสวมเกงยีนซึ่งเป็นคนละตัวกับวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
เส้นทางที่เขาน่าจะหลบหนีไป

ตำรวจจับได้นะครับก็เนื้อตัวมอมแมมแล้วก็มีกลิ่นสุราด้วย
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวเข้าห้องสอบสวนทันที
นี่ตำรวจสพพระประแดงทำงานแล้วนะ
เพราะก่อนหน้านั้นแฟนนุ่มของผู้เสียหาย
โวยตำรวจสพพระประแดงไม่รับแจ้งไม่ยอมจับกลุ่มสักที
นี่นะครับท้ายที่สุดแล้วตำรวจจับกลุ่มได้
พันธุ์ตำรวจโทษธนกฤษรวยอารี
รองภูมิกับการสืบสวนสพพระประแดงให้ข้อมูล

ก็ได้ให้ชุดสืบสวนกระจายกำลังไปเฝ้าสังเกตการณ์นะ
คือไม่ได้ แน่นิ่งไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ทำตามที่ทางผู้เสียหายเขาเข้าร้องทุกข์ไว้นะครับ
ทราบว่าผู้ชายคนนี้อยู่ที่ไหน
เพราะว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้มีคนพบเห็นนายธีรพล
มาเดินอยู่หน้าบิ๊กซีสุขสวัสดิ์
ในท่าทางไม่น่าไว้วางใจนะครับ
ทีนี้ตำรวจได้รับแจ้งแล้วก็มาตามตามจุดที่ได้รับแจ้ง
แล้วก็หากันไม่เจอตรงหน้าบิ๊กซีสุขสวัสดิ์
ไปพบตัวอีกทีที่ตลาดท่าเรือพระสมุทรเจดี
ก็เลยจับตัวมาที่สพพระประแดงนะครับ
ตอนสอบถามนะครับว่าไปก่อเหตุอะไรยังไง
ไปที่ปั๊มน้ำมันไหมเขาก็ปฏิเสธไงคุณ

ตำรวจทราบข้อมูลว่านายธีรพลมีภูมิลำเนา
อยู่ที่จังหวัดแม่ห้องศรนะครับแล้วก็เจ้าตัวพูดจาไม่รู้เรื่อง
แต่เมื่อถามถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมัน
ก็ให้การวกวนปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุไม่ได้ไปนอนปั๊มนะครับ
ยังบอกว่ามีปัญหากับคู่อริถูกคู่อริหวดหมัดใส่
แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนนี่มันคืออีกเหตุหนึ่งเลยคุณ
คือเราถามเหตุที่ปั๊มน้ำมันแต่เขาพูดถึงอีกเหตุ
ที่ถูกคู่อริไม่รู้ใครแหละหวดหมัดใส่เอาไปฟังเขาหน่อยนะฮะ เมื่อวานเรา
ไปอาบน้ำที่ไหน อาบไม่ได้อาบครับนอนท่าเรือ นอนท่าเรือไม่ได้

เหรอ ครับผมยังผมไป

ไหม สูบบุหรี่อย่างเดียวครับผม แล้วอย่างอื่นอะ อย่างอื่น
ไม่มีครับ เราได้ไปแอบน้ำแอบ
ปีนดูห้องน้ำอะไรใครไหมไม่มีแล้วเมื่อวานใครใคร
ทำร้ายเราอะมีไหม คู่อริเหรอชื่ออะไรนะ เป็นคู่อริ ไม่รู้จักชื่อแล้วครับไม่รู้จักชื่อก็เข้ามาซัดเลย
ตุ้มซ้ายนี่ครับสองสี่ห้าหมัดตุ้มซ้าย เหรอที่ไหนอะ

มึนเมาไปหมดก็เป็นแถว
พระประแดง เออ

เพราะเหตุที่ปั๊มน้ำมันคือตำรวจก็อยากได้ข้อมูล
ไม่เป็นไรมีหลักฐานชัดเจน

จากแฟนนุ่มของผู้เสียหาย
ก็คือนายอัธพลเรืองสวนอายุ ยี่สิบแปด ปี

เพิ่มเติมกับตำรวจด้วยนะฮะ

ถูกตำรวจเชิญไปให้ปากคำนายอัธพลเนี่ยก็พูดคุยกับ
รองภูมิกับการปราบปรามของสพพระประแดง
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจสายตรวจนะครับ
เพราะว่าคุณอัธพลเนี่ยคือในวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาโมโหสองขยักนะคุณขยักแรกคือโมโหคนที่ไปถ้ำมองแฟนสาวของเขา
เขาก็เรียกตัวดึงตัวออกมาจากห้องน้ำมาจัดการและคนนี้ก็วิ่งหนี
ช่วงจังหวะวิ่งหนีแหละครับตัวของนายอัธพลเขาก็วิ่งตาม
พอวิ่งตามไปกลางถนนก็ไปเจอเหมือนตำรวจสายตรวจ
หรือตำรวจจราจรสักคนหนึ่งนะสักนายหนึ่งนะฮะ
และทีนี้นายอัธพลก็ตะโกนพี่ไอ้คนนั้นมันทำมอง
ช่วยตามหน่อยคุณตำรวจปรากฏคุณตำรวจบอกนายอัธพลว่ายังไงรู้ไหมคุณ

นั่นสิฮะคุณอัธพลเขาโมโหมากโมโหตำรวจบอกทำไมตำรวจไม่ช่วยเลย
เหตุการณ์มันเกิดซึ่งหน้านะครับ
แล้วก็ทีนี้ครับเขาก็ไปเคลียร์เรื่องนี้กับรองภูมิกับการปราบปรามสพพระประแดงนะฮะ
ว่าตกลงยังไงกันแน่ครับกับตำรวจจราจรหรือตำรวจสายตรวจนั้นนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าตำรวจจราจรไม่มีหน้าที่จับนะฮะ
แล้วก็ให้เขา พูดคุยกับสายตรวจในดังกล่าวเองนะครับ
เขาก็อยากจะรู้สังคมก็อยากจะรู้ข้อเท็จจริง
ว่าจริงตำรวจจราจรมีหน้าที่ในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไหมจับกลุ่มผู้ร้ายบ้างไหมนะครับ
ทีนี้ครับทางตำรวจก็เลยได้ตามสายตรวจนายนั้นแหละฮะมาพูดคุย
สายตรวจในนั้นก็คือดาบตำรวจสุเชษเนชไม้ให้มาเคลียร์กับนายอัตภพล
ให้มาเคลียร์ในฐานะที่นายอัธพลเป็นประชาชนที่อยากจะรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ
เคลียร์กันต่อหน้าทางด้านของภูมิกับการสภ.แล้วก็รองภูมิกับการเลยนะครับ
หลังจากนั้นนายอัธพลและแฟนสาวก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า มาถึงตอนนี้ก็รู้สึกพอใจสองเรื่อง
คือหนึ่งจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วมันจะได้ไม่ต้องไปทำไม่ดีไม่ร้าย
หรือว่าไปถ้ำมองใครเขาอีกกับสองก็ไม่คาใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
รวมถึงการทำหน้าที่ของตำรวจนะฮะเพราะว่าตำรวจก็ทำตามหน้าที่และจนจับกลุ่มได้นะครับ
แม้ว่าจะไม่ยอมรับสารภาพก็ตามมาถึงคนร้ายนะแต่อยากฝากถึงตำรวจจราจรหมวกกันน็อก
สีส้มนายนั้น นะฮะ ที่ขี่รถผ่านไปโดยไม่ช่วยจับกลุ่มหรือระงับเหตุ
ให้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ้าว แล้วตกลงเมื่อกี้ที่ไปคุยกับดาบตำรวจสุเชษฐ์นี่คือใคร
เอองงอยู่เหมือนกัน นะฮะสงสัยจะคนละคนหรือเปล่านะฮะ
อยากให้ตำรวจนายนั้นชี้แจงนะครับพร้อมกับฝากให้เหตุการณ์นี้
เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำสาธารณะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
ส่วนนายธีรพลผู้ก่อเหตุตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วครับนะครับ
พฤติการว่าเข้าข่ายก่อความเดือดร้อนรำคาญมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะฮะ
ควรนะครับเพราะว่าทางคุณอัธพลเขาก็โทรไปแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งด้วย

แล้วก็โทรไปที่สพพระประแดงแล้วไม่มีคนรับสายด้วย

เออนะครับเขาก็เลยคาใจกับตำรวจหลายนายนะฮะ
แต่จับกลุ่มได้แล้วก็สบายใจไปหนึ่งเปราะนะครับ ค่ะ